เขาบอกว่าเป็นกล้องของผมเนี่ยมันส่องได้ไกล

และเป็นส่วนสำคัญในการอนุรักษ์เสือโครงระดับประเทศและภูมิภาค ค่ะ

นอกจากนี้เขายังพบกับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม

แม่ลูกเสือแม่ลูก ใช่

เขาไปตั้งกล้องเอาไว้นะเพื่อไม่ไป

นี่ลูกเสือตัวน้อย ลูกเสือลูกเสือเป็นลูกเสือสามัญหรือสำรอง
ตอนนี้คงจะเป็นสำรองอยู่จะบ้าเลยน้องใบตอง

ส่วนนี้คือลูกวัวที่เราพูดถึง
คุณชิสาคุณเข้าใจสมัยนะฮะ
ไอ้วัวแดงที่พูดถึงไม่ใช่นมถุง

ใช่ ให้ดูกันแบบนี้เพราะอยากจะให้สัมผัส
ถึงธรรมชาติ

ไม่ว่าจะอยู่ในเมืองกรุงหรือว่าในที่ไหน
ดูดิเสือมันคุยกันเดินเร็วลูกมีคนแอบดูเรา
เอาคุณลองส่องดูดิเห็นกี่ตัวนับดู เออนับดูนะ

ตัวเห็นไหมยังไงคุณชนะ เห็นกี่ตัวสรุป